ทีนี้มาดูฝากฝั่งของทนายตั้มกันหน่อยนะคะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
แม้ว่าคุณแม่จะไม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็ไม่แผ่วเหมือนกันค่ะไม่หยุดนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแต่ไปในฐานะประชาชนคนทั่วไปไม่ใช่ทนายนะคะเมื่อวานนี้ไปเจอกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมงทนายตั้มออกมาค่ะให้สัมภาษณ์สื่อทนายตั้มได้อะไรบ้างไหม
คุยกับเบอร์หนึ่งของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง ทนายตั้มบอกว่าได้รับคำตอบคือ
แนวโน้มสำนวนคดีเนี่ยยังไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม
แบบที่สังคมตั้งข้อสังเกตแต่มีแนวโน้มไปในทางอุบัติเหตุ
เกิดจากความประมาทของคนขับเรือทำให้คุณแตงโมถึงแก่ชีวิต
ตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างที่เป็นไปได้
ซึ่งประเด็นที่ประชาชนสนใจสงสัยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเกือบครบถ้วนแล้ว
เหรอคะตอนนี้รอการแปลผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่บอกว่าส่งไปที่รามากับจุฬารออีกเจ็ดวัน
อยากให้ฟังเสียงจากทนายตั้มค่ะ
แนวโน้มน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าเอ่อ
เมื่อกี้ท่านผู้ประชาการก็โทรมานะครับว่าอย่าไปพูดอย่างนั้น
ว่าสรุปสำนวนแล้วนะครับก็คือว่าอันนี้ผมอนุมาน
เอาจากคำพูดท่านผู้ชาการทั้งหมดนะครับว่า
มันแนวโน้มน่าจะไปไปทิศทางนี้ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
โดยเกิดจากการกระทำประมาทของผู้ที่ขับขี่เรือนะครับก็สองคนนี้นะครับ
ส่วนอนาคตเนี่ยจะมีการ จะมีการดำเนินคดีใครเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวขอให้รอดูต่อไปแล้วกันนะครับน่าจะมีอะไรเด็ดอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้ท่านโทรมาท่านบอกว่าแนวโน้มมันยังไม่มีพยานหลักฐานไปทางฆาตกรรม
อ่าประมาณอย่างนี้นะครับยังยังไม่มีพยาหลักฐานไปในแนวนั้น
คือตอนนี้ที่สังคมเป็นห่วงเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของพยานหลักฐานในสำนวนคดีเนี่ย
จะอ่อนไหมนะคะกระบวนการการต่อสู้ของทนายความเนี่ย
โดยเฉพาะเป็นทนายความมือใหม่เนี่ย มันจะรอดไหม ครับ
อันนี้เอาจริงนะคะที่แสดงความเป็นห่วงกันทีนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าคุณแม่ยืนยันว่ายังจ้างทนายกฤษณะเป็นทนายความต่อก็
ก็แล้วสุดแล้วแต่ขนาดว่าท่านอดีตผู้พิพากษาเสนอตัวแบบนี้
คลิปที่ลักษณะเหมือนมีการทำร้ายกันบนเรือ

ทนายตั้มเอาคลิปนี้มาโพสต์แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะ

ทนายตั้มก็ไม่ได้ฟันทงแต่โพสต์มาให้สังคมชวนคิด
กันตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
ลำที่เกิดเหตุวันนั้นหรือเปล่านะคะ
อยากให้สังคมแล้วก็โดยเฉพาะตำรวจตรวจสอบว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนเรือณวันนั้นณค่ำคืนนั้นนะคะ